ข่าวต่อไปนี้ผมให้ดูไปอุทหรณ์แล้วก็เตือนเลยนะครับ
เพราะว่าท่านอาจจะไม่เคราะห์ดีแบบนี้
อย่าเซ็นรับพัสดุที่ไม่ใช่ชื่อของตัวเองเป็นอันขาด
ถ้าไม่ใช่ญาตินะฮะที่สนิทจริงไม่ใช่ลูกไม่ใช่เมียที่เรารู้ความเคลื่อนไหวเนี่ย
อย่านะอย่าทีเดียวเชียวค่ะ
เพราะว่านี่แหละครับสาวชัยภูมิท้องเจ็ดเดือนฮะ
ถูกเพื่อนของสามีบอกให้เซ็นรับพัสดุแทน
ตำรวจรวบเลยครับ รวบเสร็จเปิดดูนะฮะ
มีทั้งยาบ้ามีทั้งไอซ์เงิบเลย

ใช่ฮะตำรวจตรวจค้นกระเป๋าสีส้มพบในถุงพลาสติกนะครับ
มีทั้งยาบ้า สามพันสองร้อยเก้าสิบ เมตรอะแล้วก็ไอซ์อีก เก้าสิบเอ็ดจุดสอง กรัมเยอะทีเดียวนะครับ
กระเป๋าใบนี้เป็นพัสดุที่มีคนนำมาส่งให้กับนายธิวาหรือว่าหนึ่งนะครับ
ที่บ้านอยู่ในพื้นที่ตะบนโพนทองอำเภอเมืองชายภูมิครับ
แต่คนที่เซ็นรับคือน้องปลาน้องปลาอายุยี่สิบสามปีเป็นสาวท้องเจ็ดเดือนแล้วล่ะนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุน้องปลาเนี่ยเอาไฟส่องกบไปให้สามีที่บ้านในหนึ่ง
เนื่องจากสามีเนี่ยแวะไปหาในหนึ่งที่เป็นเพื่อนกัน
แล้วก็สามีบอกว่าเธอเธอเอาไฟส่องกบมาให้หน่อยเดี๋ยวจะออกไปส่องกบ
พอน้องปลาไปถึงเนี่ย แม่ของเพื่อนสามีบอกว่าปลาเอ้ยเดี๋ยวรอกินขนมจีนก่อน
ระหว่างรอกินขนมจีนนะครับคุณผู้ชมครับ
มันมีพนักงานส่งพัสดุมานะฮะ เอาพัสดุมาส่งให้นายหนึ่ง
วางแผนไว้แล้วนะครับชุดสืบสวนก็ซุ่มอยู่แถวนั้นเนี่ยกรูเข้า
มาจับน้องปลาครับส่วนในหนึ่งทำยังไงล่ะเห็นแบบนั้นไหวตัว
หนีไปครับ จากนั้นชุดสืบสวนนะครับก็เปิดกล่องออกดูครับทัน
ทีที่เธอเปิดออกแทบช็อกฮะอย่างที่บอกไปตอนต้นทั้งยาบ้า
ทั้งไอซ์ครับ นายดาวเหนือเจนชัยภูมิเป็นพ่อของน้องปลายืน
ยันเลยว่าลูกสาวไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแต่ลูกเขยเนี่ยพ่อบอก
ไม่แน่ใจนะเพราะว่าลูกเขยเนี่ยชอบไปเล่นที่บ้านของใน
ที่วาหรือในหนึ่งอยู่เป็นประจำตำรวจตรวจหาสารเสพติดจาก
น้องปลานะครับไม่พบสารเสพติดในตัวเธอก็เลยยังไม่ได้แจ้ง
ข้อหากับน้องปลาแต่ว่าเดี๋ยวจะเร่งตามตัวในหนึ่งเจ้าของ
พัสดุตัวจริงมาดำเนินคดีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ผมมี
เรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังครับคุณผู้ชมครับมันเกี่ยวข้องจริงจริง ครับ
ว่าพี่หนูไม่รู้จะคุยกับใครขอคุยกับพี่หน่อย หนูเพิ่งจะมี อืม
แฟนได้สักพักหนึ่ง นะครับได้สักพักหนึ่งเสร็จปั๊บก็ไปมาหา ค่ะ
สู่ไปหาห้องผู้ชายบ้างปรากฏว่าผู้ชายบอกว่าเธอเธอแล้ว
ขอชื่อเธอน่ะ รับพัสดุหน่อยสิจะมีเพื่อนส่งมาให้ นึกเรื่อง ครับ
ออกแล้วใช่ไหมครับว่าเหตุการณ์ไหนจะเกิดขึ้น พอนึกเส้น
เรื่องออก ล่าสุดผู้หญิงคนนี้ตกอยู่ในชะตากรรมที่ต้องต่อ
สู้คดีเพียงคนเดียวเธอช้ำใจมากฮะ ผมเล่าเรื่องนี้ไว้ โอ้โห
เป็นอุทาหรณ์นะครับ นี่คือคนที่เป็นแฟนกันฮะ ขอบคุณมาก
เลยสำหรับข้อมูลดีมากนะคะ เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนทางบ้านด้วย ครับ